อุ่นเครื่องกันต่อครับกับประเด็นร้อนแรงเหตุการณ์นี้ครับ

เป็นโกดังเก็บไม้เก่าในพื้นที่ราชบุรี

แล้วพอคุณบอกเป็นโกดังเก็บไม้เก่า
คำว่าไม้มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยล่ะ

ก่อนหน้านี้นี่คือไฟลุกโชนเลยนะครับ
ไฟไหม้โกดังเก็บไม้เก่าไม่มีชื่อ

เจ้าหน้าที่นำรถน้ำเกือบสามสิบคันไประงับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ตอนไปถึงยังไม่สามารถควบคุมไฟได้นะครับ
ไฟก็ยังโหมลุกไหม้ต่อไปอย่างรุนแรง
ต้องขอกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากพื้นที่ต่างๆไประงับเหตุ

คนเนี่ยร้อยกว่าคนด้วยกันนะครับ
จุดนี้เป็นโกดังเก็บไม้เก่าขนาดใหญ่ก็จะมีไม้จำนวนมากครับ

อุปสรรคก็คือไม่สามารถจะเข้าไปภายในได้

เขาก็เลยทุบผนังทุบกำแพงด้านข้างให้เป็นรู

ก็สามารถที่จะเดินไปได้ให้เป็นรูโบแบบนี้นะครับ
เข้าไปดับไฟข้างในเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมงกว่ายังไม่สามารถควบคุมไฟได้
ต่อมาประสานเอารถบูธหรือว่ารถโรบอตต่อต้านวินาศภัยของปภครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

สามารถควบคุมไฟให้อยู่ได้ในวงจำกัด
แล้วก็คอยฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้เพื่อไม่ให้ไฟปะทุ
เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ได้
รวมทั้งมูลค่าความเสียหายยังไม่ได้ประเมินตัวเลขนะครับ